ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับสาวจันจิแบบหนักนิดนึงนะคะ

ทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างมาริโอมาวเลอร์นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าคอยอยู่เคียงข้างถึงแม้ว่ามาริโอเนี่ยจะงานเยอะงานหนักขนาดไหนแต่
ริโอบอกว่าเธอเชื่อว่าจันจิดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดี
แล้วก็ทำหน้าที่ของลูกอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ให้กำลังใจครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเป็นอุบัติเหตุ
เป็นการสูญเสียอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งโอ้ก็แสดงความเสียใจครับ
แล้วก็พยายามแบบบอกให้น้องทำใจดีอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นสิ่งที่อาจจะผ่านไปได้ยากครับ

เพราะว่าทุกคน การสูญเสียเป็นสิ่งที่แบบว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
เห็นครับก็เห็นว่าเขาดูแลคุณพ่อดีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ถึง ถึงแบบ ตอนนี้เขาก็ยังต้องจัดการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ให้กำลังใจไปครับก็ดาวมากนะครับเพราะว่าเขาเขา มันค่อนข้างเร็วครับมันมันค่อนข้างจะปุ๊บปั๊บเหมือนกัน
ก็ต้องแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณจันจิอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ